คุณผู้ชมไปต่ออีกหนึ่งสาวแล้วกันนะคะ
คนนี้ก็ขอแพ้ใจหนุ่มรุ่นพี่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ

คู่นี้อายุห่างกันสิบสองปีหนึ่งรอบพอดิบพอดี

คบหาดูใจกันมาเนี่ยเก้าปีนะ
รอลุ้นกันต่อว่าปีที่สิบ
เนี่ยขอแต่งงานเลยหรือเปล่าเออนะคะ

เออห่างกันสิบเจ็ดปีเชอรี่
บอกเลยไม่ใช่ปัญหาเรื่องความรักนะคะคุณผู้ชม

อะไรรู้ไหมลุ้นให้งานวิวาเนี่ย
ไม่โดนโรคเลื่อนจ้า
เพราะว่าเขาก็โดนสถานการณ์โควิดมานะคะก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
งานแต่งที่เตรียมเอาไว้เนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะเพราะว่าโดนโควิดนั้นทำพิษค่ะ
แต่ว่าจ๊ะจ๋าบอกว่างานแต่งเนี่ยปีนี้แน่นะอาจจะเป็นช่วงหลังหรือว่ากลางปีไปแล้วค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเริ่มใหม่ได้นะจ๊ะเปลี่ยนทั้งหมดเลยยกเว้นอะไรรู้ไหมเจ้าบ่าวอะไม่เปลี่ยนนะคะ
พี่จ๋าเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เวลานักข่าวไปถามบอกว่าจะมีข่าวดีแต่งเมื่อไหร่พี่จ๋าบอกปีหน้าปีหน้า
แต่คราวนี้พอเจอโรคเลือดหลายครั้งเข้าพี่จ๋าบอกเลยว่าฉันจะไม่พูดอีกแล้วว่าเป็นปีหน้า
ฉันจะบอกเลยว่าปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดนี่แหละ ค่ะ ยังไงก็จะแต่งปีนี้แหละ